สวัสดีครับต่อเนื่องจากช่วงเช้าเลยนะครับมาติดตามสถานการณ์ความร้อน
รวมไปถึงสถานการณ์ฝนครับหนึ่งความหวังที่ตอนนี้หลายคนรอที่จะให้มา
ดับร้อนที่ หลาย หลายพื้นที่นะครับตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางเนี่ยนะครับ
เจอกันวันนี้เนี่ยนะครับจุดที่อาจจะต้องเตรียมรับมือกับความร้อนแรงหน่อย
ก็คือในบริเวณพื้นที่แถบนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับจะเป็นบริเวณที่ดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับ
เคลื่อนที่มาทำมุมตั้งฉากก็คือดวงอาทิตย์จะสามารถส่งพลังงานออกมา
ถึงพื้นที่บริเวณดังกล่าวได้ค่อนข้างมากในช่วงวันสองวันนี้
จึงทำให้ในบริเวณดังกล่าวมีสภาพอากาศร้อนจัดแดดแรงเป็นพิเศษนะครับ
ยูวีก็แรงด้วยดังนั้นออกไปกลางแดดอาจจะต้องดูแลหน่อยนะครับ
ไม่งั้นผิวอาจจะไหม้ได้ทีนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
เวลาเราดูอุณหภูมิเนี่ยนะครับในมือถือเราก็ตามเนี่ยนะครับ
จะมีตัวเลขสองตัวเลขตัวเลขที่เราเห็นแบบนี้คือตัวเลของศาเซลเซียตปกตินะครับ
เป็นอุณหภูมิตามหลักการทางวิทยาศาสตร์
แต่ถ้าหากเราดูอุณหภูมิที่ส่งผลต่อร่างกายของเราก็คือเรียลฟิลเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ในบริเวณตอนกลางครับมีความชื้นเข้ามานะครับ

ดังนั้นตอนนี้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงนะครับ
กรุงเทพวันนี้ก็อาจจะไปแตะที่ สี่สิบสอง องศาเซลเซียส
ส่วนบริเวณพื้นที่ตอนกลางเนี่ยนะครับ
ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า องศาเซลเซียตคือความร้อนที่จะได้เจอกันนะครับ
ในขณะที่บริเวณสีเหลืองตรงนี้นี่เป็นการคำนวณในช่วงวันพฤหัสบดีนะครับ
เมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลาง

แต่ว่าหลังวันพุธเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
เหลืองจะค่อยเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรา
เป็นสัญญาณว่าอากาศเย็นจะเริ่มมาแล้วนะครับ
ก็เป็นตัวการสำคัญแล้วครับที่จะดันฝนที่ตอนนี้ก่อตัวบริเวณทางตอนบนของเวียดนามของลาวเนี่ยนะครับ
ให้ค่อยเขยิบลงมาอย่างต่อเนื่อง
นั้นฝนก็จะเขยิบมาอย่างต่อเนื่องนะครับมาตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางนะครับภาคตะวันออกนะครับแล้วก็ไปสิ้นสุดในบริเวณพื้นที่
ไล่ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของภาคเหนือลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
พื้นที่เหล่านี้ต้องเตรียมรับมือเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปวน
เพราะแน่นอนเหมือนก่อนหน้านี้
ก่อนที่เราจะเจอฝนฟ้าขนองในช่วงสงกราน

ดังนั้นเมื่อมีอากาศเย็นแผลเข้ามา
มาเจอกันแรงแบบนี้ก็อาจจะทำให้เกิดลมแรง
ฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมไปถึงเรื่องของลูกเข็บตกได้นะครับ
พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่ต้องระวัง
แล้วก็ต้องติดตามการประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง

สถานการณ์จะเป็นอย่างไรจุดไหนต้องระวังเป็นพิเศษครับ